สนับสนุนโดย สองร้อยสี่สิบ แคลอรี่เพื่อความสุขเต็มอิ่มของทุกคน
ข้าวอบธัญพืชและไก่ตา ซี พี Balance
คุณผู้ชมครับช่วงเมาส์ชัวร์ๆวันนี้นะฮะ
ผมกำลังดูรูปของผู้หญิงคนหนึ่งนะฮะที่
ต้องบอกว่าพัฒนาการเนี่ยไปได้ไกลมาก
ไม่เหมือนผู้หญิงที่อยู่ข้างๆผมนะครับ

ผู้หญิงข้างๆอ๋อข้างโน้น

เป็นนักร้องนะครับที่อยู่ในตำนานเลยก็ว่าได้

ปัจจุบันนี้นะฮะสวยมาก

ที่สำคัญสามีก็หล่อมากด้วย

ถูกต้องเจอเลยแล้วกันฮะ คุณสุนารี ราชสีมา
ได้ชาตินี้ จริงหรือคนดี I am not okay.
สักทีโกอินเตอร์แบบกิ๊บเก๋ แค่นี้ก็เท
Beautiful หวานใจ เทรนเกาหลีเขาว่าดูน่า โอ้โห สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดี

ครั้งที่แล้วนี่ยังไม่แหลมขนาดนี้
นี่ต้องบอกว่าแหลมขึ้นเยอะ
พี่สุ ยังไง ทำไมมันเปลี่ยนไปขนาดนี้ แรม แรม
ไม่รู้พี่ก็เหมือนเดิมนะก๊อฟ
จริงเหรอนี่ใน รูปนี่มันไม่ใช่อะเนี่ยดูดิ ใช่ อ๋ออันนี้มันเป็น
ชื่อฝรั่งด้วย ต้องมีต้องมีไงต้องมีต้องมีต้องมีกว่าจะสวยขนาดนี้นี่ลำบากไหม
ฉันเสริมมาเขาบอกฮะ เขาไม่เชื่อนี่เสริมแล้วเหรอทำไมมันเล็กจังอะ
ก็เลย อ๋อเหรอไปควักให้เขาดูเลย
ไปให้ก็ดูรูปตอนที่แบบ ตอนยังไม่ ครับ เดี๋ยวต้องให้เห็นภาพไงต้องเห็นภาพ
เห็นภาพประกอบพร้อมกัน จริงเหรอให้ก็ดูเลย ค่ะให้ดูรูปตอน
คุณผู้ชมครับผมขอย้ำนะฮะว่าวันนี้นะครับรายการของเราเนี่ยได้
ได้รับเกียรตินะฮะจากเป็นคุณทวดของพี่สุนะครับ

เอาทีมงานเดี๋ยวสวัสดีคุณทวดของคุณสุนะครับ
รูปนี้เหรอที่ไป เป็นรูปตอนจบป หก แล้วถ่ายใบสุทธิค่ะ และอันนี้ไปให้เขาดูเหรอ
ให้เขาดู เหมือนภาพผู้หลักผู้ใหญ่ที่บ้านเนาะ
เหมือนรูปหน้าศพไง ไม่ใช่

เขาดูแล้วเขาบอกว่าโอ้ยแบบนี้มันสวยมากสวยกว่าตอนนี้อีก
ฝรั่งนี่มันโกหกเก่งนะ
พี่ตุ๊กแกเชื่อไหมเขาบอกเขาบอกหนูว่าเบบี้เธอไปเอาออกได้ไหมเขาชอบแบบนี้มากกว่า
เราก็ บอกว่า แต่จริงๆจะพูดไปแล้วนะคุณสุทำเป็นธรรมชาติมากเพราะไม่ ได้แบบแตกต่างจากตรงนี้ ค่ะ
คือจะบอกอย่าง นี้คือ พี่สุทำมาเนี่ยหน้าก็เหมือนของเดิม ไม่ สูง
เอ้าถ้าไม่เชื่ออะดูเลยเหมือนเดิมเป๊ะเลย
เห็นไหมหน้าก็เหมือนเดิมไม่ได้ทำอะไรเยอะ
นี่ฉันจะเล่าอะไรให้ฟังกี้ฉันตกใจนะว่าแกแกล้งฉัน อะไรอะไร
นึกว่าแกเอารูปฉันตอนหนังเดือนเซี่ยวมาใช้

คือกันเนาะ

แหมตายแล้วผู้หญิงอะไรสวยหน้าบานจ้ะ

เออมีน้ำเหนืออันนี้อันนี้ล่ะอันนี้อายุเท่าไหร่ตอนนั้น

อะ น่ากลัว อะมานี้ ดูดีกว่าว่าพี่สุพัฒนาการดีขนาดไหน นี่ครับฟ้าบ

ตอนนี้ผอมตอนนี้น้ำหนักสี่สิบแปดกิโลจากหกสิบแปด

ภาพนี้ตอนพี่อายุยี่สิบปี
แต่ต้องบอกว่าเป็นผู้หญิงที่ออกแนวเซ็กซี่

ถูกไหมฮะ
แต่มีบ้างนิดหน่อย

วันนี้ไหมฮะ แล้วแต่โอกาส อยากถ่ายนะพี่ตุ๊กหนูอยากถ่ายนะเพราะว่า เอาแบบบิกินี่เลย หนังสือติดต่อเลยค่ะเอาแบบบิกินี่เลย แก่มากกว่านี้
แล้วเดี๋ยวถ่ายไม่ได้ อ้าวมาพูดถึงการดูแลตัวเองดีกว่า ครับผม

ทุกวันนี้ ก็ ถามว่าช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาได้ได้ออกกำลังกาย
อะไรกำลังกายเขาก็ออกเนี่ยสองทุ่มสามทุ่มสี่ทุ่ม
ก็แล้วแต่ต้องให้ห่างจากอาหารมื้อเย็นหน่อยนะ
ไม่เดี๋ยวจุกเดี๋ยว จุก จุกจุก ออกได้ไม่ งั้นจุกไม่งั้นจุกไอ้นี่

ไปเดินไปวิ่งถ้าแบบว่ากินเพิ่งกินอาหารอิ่มเนี่ย
มันจะทำให้เราจุกได้มันทำให้เราไม่ไหวด้วยนะ
ไม่ค่อยได้ออกกำลังกาย ไม่ค่อยได้ออกกำลังกายช่วงนี้
กินอาหารต้องชั่งชั่งแบบสเกลทุกอย่าง
แล้วไม่ไม่ไม่บังคับให้ทำตามเหรอ
บังคับเราไม่ได้เพราะว่าเราไม่ไม่มีเวลา

คุณผู้ชมฮะแต่ว่ากว่าจะมาสวยเท่าที่เห็นทุกวันนี้เนี่ยนะ
เห็นบอกว่าในอดีตนี่ผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะมาก

ถึงขั้นว่ายาสีฟันมาใช้ตอนอายุเท่าไหร่ครับ
โอ้ยชีวิตเนี่ยลิ้มรสยาสีฟันครั้งแรกเลย
อายุประมาณ เก้าหรือสิบปีนี่แหละ

ยาสีฟันก่อนหน้านั้นใช้เกลือ
เช้ามาตื่นมาก็เอาขันตักน้ำในตุ่ม
เอานิ้วจุ่มเดินเดินเข้าไปในครัวแล้วก็จุ่มหายเกลือ

ฟองมันก็ไม่มี ฟองมันก็ไม่มีไงแต่ก็ไม่เป็นไร
เพื่อนเรียกแหลมยังเล่นแหลมแหลมมันเป็นอะไรวะไปถึงคนนี้ก็ จะแบบจะถามเขาว่าหอมไหมสดชื่นมาก สดชื่นขึ้นมาเชียวผมสวยไหม
แลผมแต่เด็ก ถึงแม้จะไม่เคยแปรงฟัน นะคะแปรงด้วยเกลือแต่ผมเขาดูแลมาก อ๋อ เหรอ เออเออ
ผมกับผิวเขาดูแลมาก เขาใช้นี่ใช้อะไรสระผมบอก
สิ นี่ แฟบ ทุกวันนี้ถือว่าเป็นเป็น ศิลปินคนหนึ่งที่มีชีวิตคู่ที่น่าอิจฉา

กับไม่ตุก